แต่มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ปฐุมธานีค่ะ
แต่จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราเคยนำเสนอไป

เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ

แต่ยังมีการอ้างกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั่นก็คือโรงงาน
ต่างฝ่ายต่างมีการแจ้งความดำเนินคดีซึ่งกันและกัน
ฝ่ายอดีตภรรยาบอกว่าก็จะกลับมาอยู่บ้าน
เพราะว่าบ้านอยู่ภายในพื้นที่บริเวณของโรงงาน
อดีตภรรยาก็พาลูกน้องมาสักสิบคนได้
ฝ่ายสามีก็พาภรรยาใหม่มาแล้วก็พาลูกน้องมาด้วยห้าหกคนได้
กลายเป็นว่าลูกน้องของทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน
ถึงขั้นยิงใส่กันเลยนะคะบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าก็อีกฝ่ายนึงยิงก่อน

นี่ค่ะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพลาดหลุมแก้วเข้าไปตรวจสอบค่ะ

ไปแล้วอยู่ในตำบลคลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
คือมีนายสุวรสอายุห้าสิบสามปีนะคะ
ก็คือที่บอกว่าเป็นอดีตสามีนะคะ
แล้วก็เถียงกันอยู่กับฝั่งอดีตภรรยาค่ะ
นางสาวธัญพรอายุห้าสิบสองปี แต่ว่าฝั่งอดีตภรรยานี่มี

เลือดออกจมูกปากแตกเย็บสิบเอ็ดเข็มค่ะ
ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ประเด็นที่มันยิ่งกว่าการทำร้ายร่างกายคือยิงใส่กันนะคะ
คนงานของทั้งสองฝั่งบาดเจ็บทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คืออดีตภรรยานะคะ
นางสาวธัญพรใบหน้าปูดบวมนี่บาดแผลอย่างนี้ค่ะ

ค่ะทีนี้ค่ะมันมีการยิงกันเกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
ต่างฝ่ายต่างเจ็บนะในโรงงานเนี่ยมีผู้ชายสักประมาณห้าหกคน
ตำรวจนี่ค่ะตำรวจไป ตำรวจตะโกนเลย
ชูมือชูมือแล้วให้ออกมามอบตัวนี่ค่ะ
คนงานของทั้งสองฝ่ายก็บาดเจ็บกันไป
ก็ต้องชูมือแล้วก็ค่อยเดินออกมานะคะ
มีบาดเจ็บไปสี่คนค่ะถูกไม้แทงที่แขนขวาคนหนึ่ง
ถูกไม้ตีเข้าที่ตัวสองคนถูกยิงเข้าหน้าค่ะคนนึงนะคะ
นี่ค่ะถูกนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
คราบเลือดเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะภายในโรงงานนะคะ
หัวกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สามหัว
ไปดูช่วงจังหวะที่ตำรวจพยายามเข้าไประงับเหตุค่ะ

มีการตรวจค้นรถตู้นะคะเป็นรถโฟลกสีน้ำเงิน
ทะเบียนนหนูนหนูห้าหกกรุงเทพคันนี้ค่ะ
เป็นรถของนายสุวรสค่ะ ก็คือทางฝั่งอดีตสามีเนี่ยนะคะ
มีปืนลูกซองยาวกึ่งอัตโนมัติหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนเจ็ดสิบเก้านัด
อาวุธปืนหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนอีกห้าสิบเก้านัด โอ้โหนี่ค่ะ
ก็คือที่เจ้าหน้าที่ถืออยู่เนี่ยค่ะค้นเจอในรถนะคะ

ส่วนลูกน้องค่ะลูกน้องของนายสุวรส

ก็จำนวนนึงนี่ไงคะตำรวจตรวจเจอ
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนนะคะข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
โรงงานนี้อยู่ระหว่างข้อพิพาทระหว่างนายสุวโรธและนางสาวธัญพร
ก็คือสามีภรรยาที่เขาเลิกรากันไปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าต่างฝ่ายต่างอ้างกรรมสิทธิ์ของโรงงานตรงนี้
แจ้งความกันไปมาหลายรอบมาก
นางสาวธัญพรก็ไปลงบันทึกประจำวันว่า
จะต้องเข้าไปในพื้นที่ของโรงงาน
เพราะบ้านก็อยู่ในเนื้อที่ของโรงงาน
ก็เลยต้องเข้าไปยืนยันว่าต้องเข้าไป
พาคนติดตามไปสิบคนเพราะเขากลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
อันนี้คือฝั่งของนางสาวธัญพรอดีตภรรยา
ทีนี้ค่ะทางฝั่งของตัวสามีนะคะ
เขาก็ไปกับภรรยาใหม่ฝั่งของนายสุวรส
เขาก็พาคนไปห้าหกคน
ก็เข้าไปในโรงงานต่างฝ่ายต่างไป
เลยกลายเป็นว่ามีเหตุยิงกัน
แต่ทั้งคู่ก็ซัดทอดกันไปมา
ว่าฝ่ายนั้นยิงก่อนฝ่ายนี้ยิงก่อน

สัดทอดกันก่อนนะครับก่อนที่ยิงสัดทอดกันก่อน

เรื่องปืนไม่มีความรู้หรอกแต่รู้ว่าเป็นปืนยาว
เขาไม่ได้ปืนสั้นปืนยาวเขาเขาเห็นปืนยาวนี่แหละ ยิงมาเนี่ย ครับ

สามหรือสี่นัด แล้วมีโดน
กลุ่มพวกเรายังไงไหมไม่ไม่รู้

บังอยู่นู้นก็ยิงมาก็สงสัยว่าทำไมกระสุนนั้นมันมันโดนใครบ้างหรือเปล่าก็ไม่เห็นเพราะแต่คนก็หนีกันหมดเนี่ยหลบกันหมดใช่ไหม

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเป็นปัญหาภายในครอบครัวด้วยนะ
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ทั้งฝั่งของภรรยาใหม่กับสามี
แล้วก็ฝั่งของอดีตภรรยาด้วย
ไปคุยกับนางสาวธัญฑรซึ่งเป็นอดีตภรรยาก่อนกันละกัน
จริงเคยคุยกันมาแล้วล่ะอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้
เราเคยนำเสนอไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
เธอก็เปิดใจให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ที่เคยคุยกันเนี่ยก็คือเป็นข่าวฟ้องร้องกัน
ในเรื่องกรรมสิทธิ์ที่คุณเขมสอนเล่าไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการไกล่เกลี่ยกันแล้วนะ
ไกลเกลี่ยกันแล้วว่าตัวเธอเนี่ยสามารถเข้าออก
แล้วก็พักอาศัยในบ้านกับโรงงานได้ตามปกติ
ก็แบ่งเขตพื้นที่กันแล้วแบบต่างคนต่างอยู่
แต่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมา
อันนี้ฝั่งของนางสาวธัญฑรซึ่งเป็นอดีตภรรยาบอกนะคะว่า
ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ถูกนางสาวออนอุมาที่เป็นภรรยาใหม่ของอดีตสามีอะ

วางตัวเป็นเจ้าของบ้านบ้างล่ะ
ตรวจสอบบัตรประชาชนคนที่ติดตามเธอทุกครั้งที่เข้าออกบ้างล่ะ
เธอบอกว่าตัวเธอนี่นะไม่เคยไปยุ่งกับลูกน้อง
ไม่เคยไปยุ่งกับคนติดตามของนางสาวออนอุมาเลยสักครั้งเดียว
มันเลยกลายเป็นปัญหาเรื้อรังมาเรื่อย
บอกบางครั้งเนี่ยเคยถูกนางสาวออนอุมาล็อกกุญแจไม่ให้เข้าออกบ้าน

เอาชายชะกันไปดักไม่ให้เข้าบ้านอย่างนี้
จนเดี๋ยวนี้เวลาจะเข้าบ้านเธอต้องทำยังไงก่อนรู้ไหมคะ
แวะไปสพค่ะไปลงบันทึกประจำวันทุกครั้งก่อนเข้าบ้านเพื่อความปลอดภัย
บอกต้องทำถึงขนาดนั้นเลยอะ
แล้วเมื่อวานนี้ที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น
คือเธอเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันที่สพลาดหลุมแก้วบอกว่าจะไปอยู่บ้าน
ซึ่งปลูกอยู่ในเนื้อที่โรงงานพร้อมกับคนติดตามประมาณสิบคน
ลงบันทึกประจำวันเสร็จปุ๊บก็อะกลับบ้าน
พอกลับบ้านพร้อมกับกลุ่มคนติดตาม
สักพักเดียวเท่านั้นเองเธอเล่าให้ฟังว่า
กลุ่มของนายสุวรสอดีตสามีแล้วก็นางสาวออนอุมาภรรยาปัจจุบันเนี่ยนะ
มาพร้อมกับชายชะกันประมาณ ห้าถึงหก คนก็ตามเข้ามาในโรงงานเลย ค่ะ
เธอก็อันดับแรกคว้าโทรศัพท์ยกถ่ายคลิปก่อนเลย
ระหว่างนั้นเธอก็ยอมรับนะคะว่ามีปากเสียงกับนางสาวออนอุมา
ด่าสาดกันไปมาเลยแล้วเธอบอกว่าอยู่อยู่เนี่ย
รู้สึกเหมือนมีของแข็งมาฟาดเข้าที่ใบหน้าค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าเธอเนี่ยฟกช้ำแล้วก็ปากแตก
บอกว่าและหลังจากนั้นเนี่ยภาพที่เธอเห็นเลยก็คือ
ชายที่มากับนางสาวออนอุมาคาดว่าอาจจะเป็นผู้ติดตามหรือว่าลูกน้องเนี่ย
ควักปืนออกมาแล้วก็เล็งมาที่เธอ
จังหวะนั้นคนของเธอก็เลยรีบวิ่งเข้าไปกดแขนชายที่ถือปืนลงกับพื้น

คราวนี้แหละค่ะพอเสียงดังขึ้นนัดหนึ่งแล้วเนี่ยชุนละมุนแล้ว
คนของฝ่ายนางสาวออนอุมาก็เอาไม้เนี่ยแทงเข้าที่เอวคนของเธอจนได้รับบาดเจ็บ
สักพักมีเสียงปืนดังขึ้นมาอีกคราวนี้มาจากในรถที่มีนายสุวรสนั่งอยู่
พวกเธอก็เลยต้องพากันหลบเธอบอกเธอเชื่อเลยว่า
คนที่ยิงออกมาจากรถต้องเป็นอดีตสามีแน่
และกระสุนนัดนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันดันไปโดนที่ใบหน้าของลูกน้องนายสุวรสเอง
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้ลูกน้องคนนั้นยังไม่รู้สึกตัวเลย
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุแล้วก็ตรวจค้นรถจนเจออาวุธแล้วก็ลูกกระสุนปืนในรถ
พี่อยู่ของพี่เฉยๆอย่ามาวุ่นวายอะไรกับพี่ สิทธิ์พี่อยู่ตรงนี้พี่ก็ทำป้ายไวนิลไว้ โฉนดที่ดินเพราะไอ้คนที่ไปกับเขาไม่รู้เรื่อง เพราะมันฟังฝั่งโน้นฝั่งเดียวฟังเหมือนกับที่ที่น้องได้รับทราบข่าวมา พี่ก็ติดป้ายไวนิลไว้กับพื้นอย่างเงี้ย ใส่ชื่อพี่ใส่โฉนด
เขาก็เลยให้เด็กมาบอกพี่ว่าพี่ให้ไปขนเศษเหล็ก
โครงเหล็กที่ทำบูธอยู่ข้างในให้เอาออก
พี่เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะมาขนของบริษัทฉันออก
ก็เลยว่าอย่างนี้ มันคนละเรื่องกันฉันมีอำนาจในบริษัทฉันต้องไปจ่ายค่าเช่าอะไรบ้าง
ฉันก็อยู่ตรงนี้ฉันใช้สิทธิ์ของฉันอยู่พี่ก็เลยว่าอย่างนี้

เราก็ไม่ได้ปิดไว้ว่ามึงอย่าเข้า

แล้วก็ผู้ชายเสื้อลาย

ทั้งออนอุมาทั้งเด็กเนี่ยวิ่งกูพุ่งมุ่งมุ่งมาหาพี่แล้วบอกอีจังท่านจะ
ซัดพี่ในคลิปน่ะไอ้นั่นก็จะชักปืน
พี่ก็ยืนอยู่ท้ายรถกับอาจารย์อย่างนี้มันก็จะเอาปืนออกมาเลย

เสร็จแล้วมันหันปืนออกมาทางพี่

แต่สุวรสยิงปืนหนึ่งอยู่ในรถไม่ลงมาเขาก็ยิงจากตรงนั้นยิงมา

นั่นแหละ จนมาโดนเพราะว่าพวกพี่ไม่มีใครมีปืน
ซึ่งเธอเองก็ยอมรับนะคะว่าก็รู้แหละว่าปัญหาที่เกิดขึ้น

เธอเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเจ็บตัวแบบนี้หรอกนะ
แต่ไอ้ที่ดินเอ่ยบ้านเอ่ยโรงงานเอ่ยเนี่ย
มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของเธอที่ทำมาทั้งชีวิต
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยเกือบสามสิบล้านบาท
หลังจากที่โรงงานเคยถูกไฟไหม้
ค่าซ่อมแซมเนี่ยเธอก็เป็นคนออก
เพราะฉะนั้นทำไมเธอถึงจะไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่
ทำไมเธอถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองโรงงานนี้ล่ะ
แล้วเธอเองก็ขอปฏิเสธด้วยนะคะ
ว่าเธอไม่เคยใช้ชีวิตติดหรู

ตามที่นางสาวออนอุมาเคยกล่าวหาเธอเอาไว้

หมายความว่าเขาอาจจะไม่อยากไม่อยากเคลียร์ไม่อยากพูดอย่างนี้ใช่ไหม

เพราะมันมีคนอยู่ชักใยอยู่ข้างหลัง
เป็นหมาจนตอกไม่มีที่ไป
แต่กลับมาทำลายพี่กับลูกมาป้นพี่กับลูก

ตั้งแต่เขาออกไปเขาฟ้องขับไล่พี่ฟ้องเลิกบริษัท

จนล่าสุดมากล่าวหาว่าพี่ปลอมแปลงเอกสาร

แต่เขาเอาพฤติกรรมตรงนั้นมายัดเยียดให้พี่เป็น
อันนี้คือข้อมูลแล้วก็เรื่องราวจากฝั่งของนางสาว
ธัญฑรซึ่งเป็นอดีตภรรยานะคะ
ไปทางฝั่งของนายสุวรสซึ่งเป็นอดีตสามี
แล้วก็นางสาวออนอุมาที่เป็นภรรยาใหม่กันบ้าง
วันนี้ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุ
ปรากฏว่านี่เลยค่ะบ้านปิดเงียบไม่พบร่องรอย

เห็นแค่รถของนายสุวรสซึ่งเป็นคันเดียวกัน

จอดอยู่ในบ้านเราก็ไปถามชาวบ้านก่อนรอบ
ไปถามชาวบ้านว่าเออได้ยินได้เห็นอะไรมีอะไรความเคลื่อนไหวยังไงบ้างไหมเขาก็บอกว่าก็ได้ยินเสียงคนในบ้านทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยมันถึงขั้นยิงกันถล่มกันขนาดนั้นน่ะแต่ชาวบ้านเพื่อนข้างบ้านก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเรื่องของครอบครัวก็ไม่อยากจะยุ่งเท่าไหร่
ทีมข่าวเราก็เลยติดต่อไปที่นางสาวออนอุมานะคะภรรยาคนปัจจุบันของนายสุวรส
บอกว่าไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ขอตอบสั้นแล้วกันว่าที่อีกฝ่ายอ้างว่าเธอกับนายสุวรสแล้วก็ลูกน้องพากันไปทำร้ายเนี่ยไม่จริงเลย
สาเหตุที่ไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าลูกสาวของเธอกับลูกน้องถูกคนของนางสาวธัญฑรรุมทำร้ายบาดเจ็บก่อน

ส่วนที่อีกฝ่ายอ้างว่านายสุวรสเป็นคนยิงปืนออกมาจากรถเนี่ยเธอก็บอกไม่จริงเลยเป็นฝีมือของลูกน้องนางสาวธัญธรเองนั่นแหละ
เบื้องต้นตอนนี้เธอบอกว่าเธอแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะขอแจ้งข้อหาดำเนินคดี
แล้วก็จะไม่ขอให้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้เพราะเดี๋ยวนายสุวโรจน์สามีของเธอจะออกมาชี้แจงเองภายหลัง
นี่นะคะก็สองฝ่ายต่างก็ให้ข้อมูลที่ยังไม่ตรงกันสักเท่าไหร่

ใช่ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบรายละเอียดนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะข่าวนี้เนี่ยเราเคยนำเสนอไป เมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะใช่ ค่ะ
พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะคือลูกสาวของนางสาวธัญพรกับนายสุวรสนะคะ
เขาถ่ายคลิปตัวเอง ตอนเดินเข้าไปเอาทรัพย์สินของตัวเองในบ้านหลังนี้
ซึ่งเคยอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นี่นะคะ
แต่ถูกพ่อแท้ก็คือนายสุวรสกับภรรยาใหม่ก็คือนางสาวออนอุมาเนี่ยทำร้ายร่างกาย ค่ะ
แล้วก็ใช้ปืนลูกซองยาวไล่ให้เธอออกจากบ้าน
เธอก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์เฟซบุ๊คเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อย่าเข้าไปครับ น้องน้องอย่าเข้าไป ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้องออกมา น้องออกมา น้องออกมาครับอย่าอย่าอย่านะครับลุงอย่านะ อย่า ป๊อปเข้าไป พี่เล็กทำได้เลย ทำได้เลยพ่อเขาให้ทำค่ะ
ป๊า ป๊อปออกมาป๊อปออกมาป๊อปออกมานี่ มันเป็นยังไงพ่อบอกมึงไม่ฟัง มึงมานี่ แม่ คิดอยู่ มึงไม่ฟังเลยใช่ คุณสุรัตน์อย่าทำลูกนะไม่เอาป๊อปออกมาลูกออกผมควบคุมตัวเองไม่ได้บอกหลายครั้งแล้ว ค่ะ

ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ

ตัวนายสุวรสกับนางสาวออนอุมา

เขาก็ขอเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
อันนี้ก็คือตั้งแต่ที่เราไปสัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายลูกตัวเองแม้แต่นิดเดียวนะ
แต่ที่ต้องให้อดีตภรรยากับลูกย้ายออกไป
เพราะต้องการให้ทั้งคู่ปฏิบัติตามคำสั่งสาร
ที่สั่งให้บริษัทและนางสาวธัญพรอดีตภรรยา

ซึ่งตัวนายสุวรสยืนยันว่ามีคำสั่งสารตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้ว
เหตุผลเพราะว่าที่ดินตรงนี้เป็นชื่อของเขา
แล้วก็ถูกนำไปค้ำประกันให้กับบริษัทของนางสาวธัญพร
แล้วก็มีการก่อสร้างโรงงานมีการสร้างบ้าน
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยตัวนางสาวธัญพรไม่จ่ายเงินที่ไปกู้ยืมมาจากธนาคารเลย
ทั้งสองฝ่ายก็เลยโต้กันไปโต้กันมาค่ะ
มาเกิดเหตุการณ์ล่าสุดที่เล่าไปช่วงเย็นเมื่อวาน
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีเนี่ยเมื่อช่วงสายตำรวจสพลาดหลุมแก้ว
ก็จับตัวนายสุโรธอดีตสามีค่ะ
ที่ต้องจับก็เพราะว่าเรื่องของการตรวจค้นแล้วมีปืนด้วยไงคะ
แล้วก็มีการยิงปืนด้วยนะคะข้อหาตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
สุดท้ายคือสารอนุญาตให้ประกันตัวไป
นายอภิชาลูกน้องของนายสุวรสค่ะก็ถูกจับเหมือนกัน
ข้อหาเรื่องของการมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตัวนายอภิชาลูกน้องก็ได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกัน
ก็คือได้ประกันตัวไปทั้งคู่นะคะ
ส่วนนายธนกฤษค่ะคนที่ค้นเจอยาเสพติดในกระเป๋ากางเกงอะค่ะ
ก็ถูกจับในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อเสพก็ถูกส่งตัวไปบำบัดนะคะ
นายอภิรักษ์คนที่ถูกยิงอะค่ะที่บอกว่าถูกยิงเข้าที่หน้าเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะนี่ค่ะ
ถูกยิงเข้าที่หน้าแบบนี้อาการยังหนักอยู่นะคะ
เรื่องนี้ก็อาจจะต้องตามกันต่ออีกยาวนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ยังไง